พาไปดูวินาทีชีวิตที่จังหวัดตากกันหน่อยค่ะ

เกาะไหลทางไหลเขาไปเรื่อยมันก็อันตรายอยู่แล้วนะคะ
ไปดูวินาทีชีวิตน้ำป่าไหลหลาก
เนี่ยซัดรถกระบาดที่เขาขับอยู่ที่จะข้ามลำห้วยเนี่ยนะคะ
ซัดมาตามคลื่นน้ำเรื่อย
โชคดีอย่างหนึ่งคือล้อมันไปติดอยู่ตรงซอกหิน
ไม่งั้นรถเนี่ยลอยไปไหนต่อไหนแล้วไม่รู้
แต่มันก็อยู่กลางลำน้ำเลยนะ
ใช่นี่เขาคือปีนออกมาทันแล้วก็รอดชีวิตออกมา
คลิปนี้เจ้าตัวคนขับเป็นคนถ่ายเองนะ

บนบ้านนาอำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะเขาบอกว่าเขาไปประชุมที่ตัวอำเภอสามเงาแล้วก็หลังประชุมเสร็จจะกลับบ้านหมู่สามอยู่เหนือสันเขื่อนภูมิพลมันต้องขับลัดเลาะไปตามไหล่เขาแล้วก็ข้ามห้วยประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง
จังหวะที่ขับกระบะไปถึงบริเวณลำน้ำห้วยบง
ที่บ้านสมงตำบลบ้านนา

เอ้าน้ำป่าไหลหลากมาปั๊บเลย

มันไม่มีเวลาให้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจนะ
ไวมากมาไวมากค่ะเขาบอกเคราะห์ดีมากที่ล้อรถเขาอะ
ไหลไปตามลำห้วยแล้วล้อไปติดคาอยู่กับซอกหิน
รถก็เลยค้างเติ่งอยู่แบบนั้นทำให้เขาเนี่ยปีนกระจกรถ
แล้วก็หนีขึ้นฝั่งได้ทันแล้วก็สามารถถ่ายคลิปบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
เขาบอกว่าอยากจะเอาคลิปนี้มาลง
เพื่อที่จะเตือนสติพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ที่ต้องใช้เส้นทางนี้
ให้ระมัดระวังให้มากเพราะเราไม่รู้เลยว่า
เมื่อไหร่น้ำป่ามันจะไหลหลากแบบนี้
ใช่ยังคงต้องเตือนกันนะเวลาฝนตกหนักจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แต่ถ้าหากฝนตกน้อยเป็นการตกสะสม
นี่แหละน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม
พื้นที่ที่อยู่ตามแนวเขาต้องระวังมากขึ้นด้วย